วันนี้ตำรวจคุมตัวไอ้ปุ๊มือสังหารห้าศพครอบครัวของภรรยาไปจำลองเหตุการณ์นะครับ
พร้อมกับผู้ต้องหาได้เปิดปากชนวนเหตุนะครับ
บอกว่าเกิดจากการทะเลาะกับภรรยาแล้วก็มีปัญหาเรื่องปมแย่งสมบัติกัน

นี่เป็นคำสารภาพของนายธีรพลปิ่นอมรหรือปุ๊

ที่มีมูลเหตุมาจากปมการหึงหวง
โดยวันนี้ตำรวจและกองกำลังทหารได้ร่วมกัน
นำตัวในปุ๊มาจำลองเหตุการณ์ของการลงมือสังหารที่เกิดขึ้น
ในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มกราคม สองพัน
ในห่วงเวลาของการทำแผนนายปุ๊ได้เล่าว่า

แต่เขาต้องการมาง้อขอคืนดีกับภรรยาสาว
แต่ระหว่างที่มาง้อได้ถูกพ่อตาและภรรยา
พูดจาถักถางด้วยถ้อยคำหยาบคาย
นายปุ๊จึงขอให้ยอมเซ็นเอกสารโอนบ้านและที่ดินคืน

โดยในปุ๊อ้างว่าฝั่งผู้ตายไม่ยอมคืน
และข่มขู่ว่าถ้าอยากได้ให้ฟ้องศาล
นายปุ๊จึงตัดสินใจนำปืนมาขึ้นลำเพื่อข่มขู่
แต่ฝั่งผู้เสียชีวิตได้ท้าทายและสั่งให้ยิง
นายปุ๊จึงตัดสินใจยิงด้วยความโกรธแค้น
ก่อนจะนำไปซึ่งการลงมือก่อเหตุอีกสามศพที่บ้านอีกหนึ่งหลัง
และเวลาต่อมานายปุ๊ก็ถูกส่งตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดอุตรดิตถ์
และพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อน
อย่างไรก็ตามหลังกระบวนความยุติธรรมดำเนินไป
มุมความสูญเสียก็ดำเนินไปเช่นเดียวกัน
ท่ามกลางความเสียใจของชาวบ้านในพื้นที่
โดยคนสนิทของครอบครัวผู้เสียชีวิต
วันนี้เขาได้ตัดสินใจเขียนป้ายข้อความเห็นใจกับเหยื่อผู้สูญเสีย
ด้วยการขอให้ตำรวจประหารชีวิตผู้ต้องหารายนี้
และผิดหวังที่ตำรวจไม่ยอมพาตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ

ที่ตั้งเด่นตรงานบนพื้นที่ของหมู่ที่หนึ่งหลังนี้เดิมที
นี่ก็คือเรือนหอของนางกัญญพัฒน์และนายปุ๊ที่ได้สร้างขึ้นจากเม็ดเงินสูงกว่า สิบห้า ล้านบาทของนายปุ๊
และเมื่อระหว่างการดำเนินชีวิตคู่ผ่านไป ความรักก็ไม่อาจทำให้ทั้งสองดำเนินไปอย่างชื่นมื่น
จึงนำมาสู่การเลิกลาและสุดท้ายการง้อขอคืนดีที่ไม่เป็นผล
จุดจบของเรื่องนี้จึงจบลงที่ฝ่ายสาวถูกฆาตกรรมยกครัว
ส่วนมือยิงหลังจากนี้ก็ไม่ได้อาจได้ใช้เงินอีกต่อไปและชีวิตก็ไม่ได้ใช้อย่างสุขสบาย